ใครที่จะไปเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนี้เนี่ยนะคะ
จะต้องมีการผ่านการตรวจคัดกรองด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็มีการเตรียมพื้นที่พักคอยไว้รองรับแล้ว
จะมีจุดไหนอย่างไรบ้างติดตามพร้อมกันได้เลยนะคะ
โดยประชาชนที่เข้ามายังพื้นที่จัดงานค่ะ
ต้องผ่านการตรวจบัตรประจำตัวประชาชน
จุดคัดกรองทั้งหมดยี่สิบเอ็ดจุด
ซึ่งจะเปิดรองรับประชาชนตั้งแต่เวลาหกนาฬิกานะคะ
ประกอบด้วยโซนที่หนึ่งค่ะมีจุดคัดกรองสี่จุด
ที่บริเวณสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าฝั่งธนบุรี
ซึ่งประชาชนที่ผ่านจุดคัดกรองในโซนนี้ สามารถไปพักคอยได้ที่บริเวณถนนหน้าพระธาตุสนามหลวง และซอยหับเผย
สามารถรองรับได้รวมประมาณ แปดพัน คนค่ะ
จุดคัดกรองในโซนที่สองมีหกจุดนะคะอยู่ที่บริเวณถนนจักรพงศ์หน้าพิพิธภัณฑ์เหรียญ
ถนนข้าวสาร ถนนบูรณศาสตร์ ถนนตะนาวใต้ ถนนบุญสิริ และถนนแพร่งนรา
สามารถพักคอยได้ที่บริเวณลานจอดรถของพิพิธภัณฑ์เหรียญถนนข้าวสาร ตรอกเสถียร
วัดบูรณสิริมาตยาราม วัดมหันนภารามวรวิหาร และโรงเรียนตลพัฒศึกษา
รองรับประชาชนได้รวม เจ็ดพัน คนค่ะ
ส่วนจุดคัดกรองโซนที่สามมีหนึ่งจุดนะคะอยู่ที่แยกบางลำพูเข้าไปพักคอยกันได้ที่บริเวณอาคารจอดรถกทม.
โรงเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร และโรงเรียนสตรีวิทยาค่ะ รองรับประชาชนได้ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย คน
จากนั้นจุดคัดกรองโซนที่สี่ค่ะมีหกจุดด้วยกันนะคะมีที่ถนนประชาธิปไตย
ถนนนครสวรรค์ ถนนหลานหลวง ถนนมหาชัย ถนนดินสอ ซอยดำรงรัก
สามารถเข้าไปพักคอยได้ที่บริเวณสวนสาธารณะป้อมมหาการ ลานคนเมือง และวัดราชนัดดารามวรวิหาร
จุดนี้รองรับประชาชนได้ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย คนในโซนที่สี่นี้นะคะ
ส่วนจุดคัดกรองโซนที่ห้าค่ะมีทั้งหมดสามจุดด้วยกันประกอบไปด้วย
แยกเสาชิงช้า แยกเฉลิมกรุง และสำนักพระราชวัง
สามารถไปพักคอยได้บริเวณโรงเรียนวัดราชบพิษและวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร
และกองบัญชาการตำรวจนครบาลหก โซนนี้รองรับประชาชนได้ แปดพันห้าร้อย คนค่ะ
จากนั้นจุดคัดกรองโซนที่ หก ที่บริเวณท่าเตียนและโรงเรียนราชินี เข้าไปพักคอยกันได้บริเวณวิทยาลัยเทคโนโลยีตั้งตรงจิตพนิชยการ
มิวเซียมสยาม ซอยเศรษฐการ อาคารทรัพย์สิน กรมกิจการพลเรือน ทหารเรือ และสวนนครพิรม
รองรับประชาชนได้ประมาณ สามพันสองร้อย คนค่ะ
และเพื่อดูแลและอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานตลอดทั้งวัน ในทุกๆพื้นที่พักคอยในโซนต่างๆ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้นะคะ
มีการจัดจุดตั้งโรงครัวพระราชทานไว้ทั้งหมด เก้า จุด ที่ท้องสนามหลวง ซอยศาลาหลักเมือง วัดมหันนภารามวรวิหาร วัดสามพระยา โรงเรียนสตรีวิทยา โรงเรียนวัดบวรนิเวศ
สวนสาธารณะป้อมมหาการ โรงเรียนวัดราชบพิธแล้วก็ที่มิวเซียมสยามด้วยค่ะ
สำหรับพื้นที่รอบนอกก็มีการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานไว้เหมือนกันนะคะ
จะอยู่ที่ท่าน้ำโรงพยาบาลสิริราช สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าฝั่งธนบุรี สนามม้านางเลิ้ง บ้านพิษณุโลก บ้านมนังคศิลา
จะเพียงพอต่อการรองรับประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมงานในพระราชพิธีครั้งนี้ค่ะ